ไทยรัฐเจาะประเด็นก็ได้นำเสนอความคืบหน้าของรถไฟฟ้าสายสีม่วง
ซึ่งกำลังจะเปิดให้บริการในกลางปีนี้
ซึ่งก็จะทำให้กรุงเทพมีเส้นทางรถไฟฟ้าเพิ่มขึ้น
แต่ว่าสิ่งที่น่าจับตามองนะครับ
ก็คือระบบขนส่งสาธารณะทั้งหมด
เชื่อมต่อกันอย่างไรเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ในวันนี้เราจะพาไปดูตัวอย่างที่เกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่น
สองประเทศที่ติดอันดับระบบขนส่งมวลชนที่ดีที่สุดในโลก
ทั้งการเชื่อมต่อกันอย่างมีประสิทธิภาพ

ตอบโจทย์การแก้ปัญหาจราจร
และก็ช่วยเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ
ไปติดตามจากรายงานครับ
บัตรอเนกประสงค์แบบนี้ถ้าเป็นภาษาไทย

เป็นบัตรที่ใช้สำหรับโดยสารรถบัตร
และรถไฟฟ้าของประเทศญี่ปุ่นด้วยวิธีเติมเงิน
ซึ่งการชำระค่าโดยสารด้วยวิธีนี้
จะช่วยอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้บริการ
และลดความหนาแน่นในการต่อคิวของผู้โดยสาร
ที่ใช้บริการตามสถานีรถไฟต่างนับล้านคนต่อวัน
ชาวญี่ปุ่นส่วนใหญ่มักจะเดินทางด้วยรถไฟ

เชื่อมต่อกับขนส่งมวลชนอื่น
อย่างรถบัตรประจำทางเป็นต้น
ซึ่งที่ผ่านมากระทรวงคมนาคมของญี่ปุ่น
มักจะส่งเสริมให้ประชาชนใช้ระบบขนส่งสาธารณะเพิ่มขึ้น
ด้วยการทำจุดจอดรถส่วนตัวตามสถานีรถไฟต่าง
ขณะที่บริการรถไฟก็มีทั้งขบวนรถไฟท้องถิ่น
รวมถึงรถไฟความเร็วสูงแบบหัวกระสุนหรือชินกันเซ็น
ที่ให้บริการด้วยความเร็ว สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
การจัดสรรระบบขนส่งอย่างมีประสิทธิภาพของญี่ปุ่น
จัดให้กรุงโตเกียวของประเทศญี่ปุ่น
อยู่ในอันดับที่ ห้า ของเมืองที่มีระบบขนส่งสาธารณะดีที่สุดในโลก
โดยกรุงโตเกียวมีรถไฟใต้ดินทั้งหมด เก้า สายกับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า สถานี
สามารถรองรับผู้โดยสารได้ไม่ต่ำกว่า หก ล้านคนต่อวัน
เช่นเดียวกับที่กรุงโซของประเทศเกาหลีใต้
ของกลุ่มเมืองที่มีระบบขนส่งสาธารณะดีที่สุดในโลก
โดยกรุงโซลมีรถไฟใต้ดินทั้งหมด สิบแปด สาย สามร้อย สถานี
รอบคลุมพื้นที่ ห้าร้อย กิโลเมตรทั่วกรุง
มีค่าบริการเริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบ บาท
สามารถรองรับประชาชนได้ เจ็ด ล้านคนต่อวัน
ระบบขนส่งที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว
ได้ทำให้กระทรวงคมนาคมของเกาหลีใต้
พัฒนานวัตกรรมต่างเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้บริการ
ซึ่งไม่กี่ปีที่ผ่านมาประชาชนในเกาหลีใต้
สามารถใช้บัตรเครดิตชำระค่าบริการขนส่งมวลชนได้ทุกประเภท
ไม่ว่าจะเป็นรถไฟใต้ดินหรือว่ารถบัส

ซึ่งสามารถตรวจสอบเส้นทางการเดินรถและเวลาการเดินรถเพียงแค่ระบุปลายทาง
ระบบคมนาคมที่มีประสิทธิภาพถือว่าเป็นปัจจัยหลัก
ที่สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน
และสร้างมูลค่ามหาศาลให้กับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
ราคาคอนโดมิเนียมในญี่ปุ่นมีมูลค่าสูงถึง เก้า เท่าของรายได้ครัวเรือน
ราคาและยอดขายอพาร์ทเมนต์ในกรุงโซ
เพิ่มขึ้นถึงร้อยละห้าในเดือนกันยายนปีที่ผ่านมา
ซึ่งถือว่าสูงสุดนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
โดยมีราคาซื้อขายเฉลี่ยอยู่ที่ห้องละ สิบ ล้านบาท
ซึ่งส่วนต่างของราคานอกจากจะเป็นเรื่องของที่ตั้งแล้ว
ยังเป็นเรื่องของระบบขนส่งมวลชน
ที่มีกระจายตัวอยู่ทั่วเมืองอีกด้วย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน